สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ๊ควัชลพล
ฝึกใจดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนแห่งความสยองขวัญ
เดือนฮาโลวีนตุลาคมนั่นเองครับและตลอดเดือนตุลาคมนี้นะครับ
สถานีผีดุของเราเราจะมีเหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีจาก
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญให้ทุกท่านนั้นได้รับฟังกัน
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
และสัปดาห์นี้เราจะเริ่มกันที่นักเล่าคนแรกที่มียอดวิวถึงหนึ่งล้านวิว

มีชื่อเรื่องว่ามีห้องว่างให้เช่า
เรื่องนั้นต้องบอกว่าสนุกตื่นเต้นน่ากลัวมากครับ
วันนี้เขามาพร้อมกับประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญอีกหนึ่งเรื่อง
นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเข้ากับยุคกับสมัยในช่วงนี้มากครับ
มาพร้อมกับเรื่องของโควิดจิตหลอน
คุณแนนนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
สวัสดี ครับสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่แจ๊ค

ปกติเราจะคุยกันผ่านเสียงทางโทรศัพท์

มีห้องว่างให้เช่าวันนั้นที่โทรมาเล่าแบบ ระทึกหัวใจมาก

วันนี้คุณแนนมาพร้อมกับเรื่องที่ต้องบอกนะว่ามันเข้ากับยุคเข้ากับสมัย

โอ้โหต้องฟังเลยฮะโควิดจิตหลอนเป็นยังไงคุณแนน

ด้วยอาชีพของแนนคือแนนเป็นเซลล์
ช่วงก่อนหน้านี้คือแนนเป็นเซลล์ต่างจังหวัด
แนนจะวิ่งงานอยู่ภาคใต้เอาเป็นภาคใต้แล้วกันเนาะกว้างๆ ครับ
ทั่วไปค่ะโดยปกติของเซลล์เนี่ย
เราก็จะต้องมีการเป็นทริป

ทริปหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า วัน
ที่นันจะต้องใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัด
จังหวัดหนึ่งก็อาจจะอยู่สองวันสามวันจะแล้วแต่งานนะคะครับ
ก็ย้อนไปเมื่อ ประมาณสี่ถึงห้าเดือนที่แล้ว

คือช่วงนั้นเนี่ยตอนแรกตอนที่แนนเดินทางออกจากกรุงเทพ

ตอนนั้นเขายังไม่ประกาศว่าเป็นพื้นที่สีแดง
หรือว่าในช่วงช่วงเสี่ยงมากๆอะนะคะ ครับ
เราก็เดินทางทำงานกันตามปกติ
เพราะว่าด้วยสินค้าที่แนนขายนะตอนนั้นอะ
มันเป็นสินค้าที่จำเป็นในยุคของโควิดด้วย ค่ะ
ก็คือช่วงนั้นจะขายดีมากคือเราก็ต้องทำงานทุกวัน
โอเคนั้นก็เดินทางไปสักครึ่งทางแล้ว
พออยู่ดีดีตอนช่วงนั้นเนี่ย

แล้วรัฐบาลประกาศ ว่าให้มีการปิดโรงแรม ทุกจังหวัด อืม

ใช่ค่ะแล้วตอนนั้นอะจังหวัดที่นั่นรับผิดชอบแถบนั้นทั้งหมด

พอเขาประกาศมาอย่างนั้นปุ๊บ
โอเคเราเป็นเซลล์เนี่ยเซลล์ต่างจังหวัดอะค่ะ
ของพวกเซลล์ที่วิ่งในภาคเดียวกันหรือเพื่อนเพื่อนเซลล์
ตอนแรกๆเนี่ยที่ประกาศมายังพอหาแบบวันพรุ่งนี้เราจะต้องเดินทางไปจังหวัดนี้

เราก็ยัง ถามเพื่อนๆพี่ๆได้ว่ามีโรงแรมที่ไหนแนะนำที่เขาแอบเปิด
เพราะว่าก็ต้องไอ้นี่นิดนึงนะคะว่าพวกนี้คือยังไงก็ต้องมีแอบเปิด
แต่ว่าหนึ่งเลยคือโรงแรมที่เราพักประจำหรืออยู่ในตัวเมืองหรืออยู่ริมถนนเนี่ยจะเปิดไม่ได้เลย ครับ
เพราะว่าด้วยมีคนมาตรวจอะไรอย่างเงี้ยทั้งคืน

ใช่ค่ะก็คือปิดเลยโรงแรมที่เราพักประจำเนี่ยคือปิดหมดทีเนี้ยเราก็จะต้องหาแล้ว ก็จะเป็น โรงแรมมันจะอยู่ลึกเข้าไปอาจจะนอกอำเภอ
บางที่ที่หนูเจอก็คืออยู่ในสวนมะพร้าว

ใช่ค่ะจะมีโรงแรมเซลล์คือเขาจะรู้กันค่ะ พี่แจ๊คใช่ ก็คือราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นเซลล์จะพักกันเหรอเออ
แล้วช่วงโควิดเนี่ยถ้าที่ไหนโรงแรมที่ไหนเปิดเนี่ย เซลล์จะเยอะมากทุกคนจะมาแออัดกันอยู่ที่นี่ มัน ก็เราก็ไม่ได้กลัวอะไรเนาะพอเราทำงานอย่างนี้อยู่แล้วเราก็ไม่ได้กลัวอะไร อืม อืม
ถามว่าเหตุการณ์ในการเดินทางไปอย่างเงี้ยถามว่าคนเป็นเซลล์เนี่ยเจอ ไหม เจออยู่แล้วค่ะ อา อา

ใช่ ใช่นิด นิดหน่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็จะทำใจอยู่แล้วเออเออเออ
จังหวัดแรกๆเรายังหาที่พักได้ จนมันมีจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ภูมิศาสตร์ของจังหวัดเนี่ย มันจะค่อนข้างยาว ครับ อืมอื
แล้วก็เป็นป่าเป็นสวนซะเยอะแล้วมันจำเป็นที่จะต้องเข้าไปทำงานจังหวัดนี้แล้วแนนหาโรงแรมไม่ได้เลย
เป็นจังหวัดที่มีเส้นทางถนนยาวที่สุด
ใช่ค่ะประมาณนั้น แล้วก็หาโรงแรมไม่ได้เลยหาในกลุ่มไลน์ก็หาไม่ได้ไม่มีใครรู้เหมือนกัน
เพราะตอนนั้นทุกคนใครที่ยังมีที่พักอยู่ทุกคนจะเกาะอยู่ที่นั่นกันก่อนเพราะยังไม่มีใครกล้าเสี่ยงออกเดินทางเพราะว่ากลัวไม่มีที่พัก อืม
แต่แนนอะจำเป็นแล้วแนนต้องไปแล้ว โอเคแนนก็เลยทีนี้ไปหาในกลุ่ม Facebook ซึ่งมันกว้างขึ้น ไปโพสต์เลยว่า อ่ามีใครมีโรงแรมที่จังหวัดนี้แนะนำพอดีมาทำงานอะไรเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยพอในกลุ่ม Facebook เนี่ยมันค่อนข้างกว้างขึ้น คนที่มาแนะนำเราเราเริ่มไม่รู้จักแล้วค่ะ อา
เออใครก็ไม่รู้นะไม่ใช่ไม่ใช่ เซลล์อย่างเดียว แล้วนะ ใช่ค่ะ ไม่

เขาก็ให้เบอร์หนูมาเขาจองให้หนูเลยพี่แจ๊ค
แต่คือตอนนั้นหนูดีใจมาก เขาคงเอ็นดูเรา
ว่าเฮ้ยเราเป็นเด็กผู้หญิงคนเดียวแล้วเราทำงานอย่างนี้
เราไม่รู้จะพึ่งใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาก็ให้เบอร์เจ้าของอะไรนู่นนี่นั่นมาส่ง location มา
โอเควันนั้นแนนแนนทำงานจังหวัดติดกันแล้วแนนรีบทำงานรีบทำงาน
เราต้องรีบเดินทางเพื่อเข้าจังหวัดนี้แต่เราได้ที่พักแล้วเราอุ่นใจแล้ว
เราทำงานเพลินเลยค่ะคือแนนดู location แล้ว
มันอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเลย ไม่ไกลเลย อ่าอ่า
แต่ว่าเราไม่ได้ดูว่ามันเป็นยังไงมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
คือแค่มันไม่ไกลจากตัวเมืองเราอุ่นใจแล้วมีอะไรกิน
ไปหาลูกค้าง่ายอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอเค
เราไม่ห่วงแหละเรื่องที่พัก แล้วก็ทำงานทั้งวัน ครับ
ขับรถจนขับรถเข้าไปจังหวัดนั้น พอเข้าไปจังหวัดนั้นค่อนข้างที่จะเย็นแล้วค่ะพี่แจ๊ค
แล้วซอยตอนแรกคือมันก็เป็นซอยเลนสวน อื
แต่สองข้างทางก็เริ่มมีสวนแล้วเป็นสวนปาล์ม
คือหนูขับขับเข้าไปเรื่อยๆจนเริ่มรู้สึกว่า
บ้านคนเนี่ยมันเริ่มทิ้งระยะแล้ว มันเริ่มห่าง เริ่มห่าง นานๆเจอ
ใช่ค่ะจะเริ่มเป็นสวนสวนหนึ่งมีบ้านหนึ่งหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขับเข้าไปประมาณห้ากิโลจากถนนใหญ่ ครับ
เริ่มเอะใจว่าวิทำไมมันลึกขนาดนี้เนี่ยเซเว่ นก็ไม่เห็น ไม่มีเซเว่นไม่มีอะไรเลย แล้วพอเริ่มเย็นๆอย่างนั้นนะคะร้านแค่ร้านของชำอะตอนแรกหนูจะซื้อของชำก่อนที่เราจะเข้าโรงแรมเพราะเราเราคงหาอะไรกินไม่ได้ มันลึกไป นะ เออ เออ
แล้วค่ะตอนนั้นร้านของชำก็ปิดเริ่มปิดกันหมดแล้วคือเงียบเงียบมาก
จนขับไปถึงที่หมายเขา
ว่าอะที่หมายนะอยู่ทางขวามือ เรา มองไปใช่ใช่ค่ะ เออ จี พี เอสบอกนะ จี พี เอสบอกเออ เออเออเอ
เราพยายามมองไปเฮ้ยมันเป็นสวนแล้วมันมันเป็นเถาวัลย์อะ
เต็มรั้วไปหมดเลย แล้วก็เห็นป้ายนะคะว่าเป็นโรงแรม ครับ
ก็เห็นป้ายว่าเป็นโรงแรม ใช่ โรงแรมชื่อเนี้ยอยู่
หนูก็จอดอยู่หน้าโรงแรมแล้วก็เฮ้ยมันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่
มันอยู่ติดถนนนี้ไหมหรือว่าต้องเข้าไปอีก อ่าเข้าไปอีก
อันนี้คือเป็นแค่รั้วโรงแรมค่ะ รั้วแล้วเป็นเถาวัลย์ โอ้
เป็นต้นไม้เต็มเลย แล้วโอเคเรามาแล้วเราไม่มีตัวเลือกแล้วค่ะ
เพราะอีกอย่างหนึ่งเราเกรงใจพี่เขาอุตส่าห์จองให้เราขนาดนี้
ถ้าเราไม่นอนเนี่ยเขาจะเสียหน้าเขาจะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยโอเคตัดสินใจเลี้ยวเข้าไปพอเลี้ยวเข้าไปเนี่ย
จากถนนที่เป็นถนนหลัก อ่า เป็นลาดยาง ครับ
จะเป็นถนนของโรงแรมที่เป็นอ่าเป็นหินเป็น กรวดลูกลัง
ใช่ใช่ค่ะพอเลี้ยวเข้าไป คือหนูเจอกอง
กองไฟเหมือนเขาเอาใบไม้มาเผา อืม
มาเผาตรงถนนเลยค่ะ แต่ว่าหนูเอะใจอย่างหนึ่งตรงที่ ครับ
โรงแรมเซลล์เนี่ยรถมันต้องเข้าออกตลอดเวลา
แต่ว่าไม่มีใครเหยียบไอ้กองไฟกองเนี้ยมันเป็นกองเก่าแล้วอะค่ะพี่แจ๊ค
อยู่กลาง ถนนเลยเหรอ หนูแล้วหนูเป็นคันแรกที่หนูเหยียบเข้าไป
ก็คือหนูรู้เลยว่าหนูเป็นคันแรกที่หนูเข้ามาถนน
เอาแค่สมมติว่าถ้าเขาเผาไฟในช่วง สามวันสี่วันเนี้ย
หนูเป็นคนแรกที่เข้ามาแน่นอน พอเข้าไป บรรยากาศโดยรอบคือ
มันเป็นกึ่งเหมือนเป็นรีสอร์ทตอนแรกนะคะ
ความรู้สึกแรกเป็นเหมือนรีสอร์ทคือเป็นบ้านเป็นหลัง
เป็นหลังเป็นหลังแต่ว่าต้นไม้คือลก ลกมากค่ะ
เป็นรีสอร์ทที่เหมือนปิดกิจการไปแล้ว อันนี้คือในส่วนของรีสอร์ทที่หนูเข้าไป
ทางขวามือจะเป็นรีสอร์ททั้งหมดเลย หนูก็ขับเข้าไป อืม
พอเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งมันจะเป็นเหมือน
เหมือนเป็นวงไว้ไว้เลี้ยวรถแล้วเป็นเหมือนบ้านเจ้าของอยู่ไกล
คือหนูคิดว่าโอเคถ้าหนูจะติดต่อหนูต้องไปติดต่อตรงนั้น
เพราะว่าเมื่อกี้คือลองโทรแล้วไม่ติด
พอไม่ติดเนี่ยหนูก็เลยโอเคมันมาถึงที่แล้วเดี๋ยวเราเรียกเขาเอาก็ได้
พอขับไปช่วงหนูกำลังจะโค้งรถ

โกรธกระดูกเหมือนที่อยู่ในป่าช้าใหญ่

อยู่ข้างๆถนนของโรงแรมในในโรงแรมเลย

แต่หยิบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่าย

เฮ้ยเฮ้ยนี่มาเจออะไรวะเนี่ย

รู้สึกว่าเหมือนมีคนมายืนมอง อืม

ชั่วคราวหรือค้างคืนลูก

แต่แก่แก่แก่แก่มากแล้วค่ะ
น่าจะประมาณเจ็ดสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เขาบอกว่าเขาโทรมาจองให้แล้ว

ถ้างั้นเดี๋ยวขับเข้าไปห้องเบอร์เจ็ดเลย
แกก็ชี้ให้ดูว่าขับไปทางนี้นะอะไรเงี้ยหนูก็วนวนไป
กลายเป็นห้องที่หนูจะต้องพักอะค่ะ
คือม่านรูดดีๆนี่แหละค่ะพี่แจ๊คเป็น ตึกแถวแต่แค่ไม่มีม่านอ่าโอเค
คือเหมือนเคยมีม่านแต่ไม่มีก็คือเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก
มีทั้งหมดเจ็ดห้อง แล้วคุณยายบอกว่าขับเข้าไปห้องเบอร์เจ็ดเลยลูก
ห้องสุดท้าย ใช่ค่ะริมสุดที่ติดกับสวนปาล์ม
หนูก็ ขับเข้าไป ยุบยกของลงจากรถ
คือเปิดประตูห้อง เดี๋ยวเล่า ลักษณะของห้องก่อนนะคะ
ก็คือเหมือนม่านรูดม่านรูดที่เก่าๆโบราณเลยอะค่ะ
ประตูเป็นประตูไม้หนักๆพอเปิดเข้าไปห้องน้ำจะอยู่ขวามือเลยค่ะพี่แจ๊ค อื
ก็คือเปิดประตูเข้าไปปุ๊บห้องน้ำขวามือ แต่ห้องน้ำเนี่ยเขาจะไม่ได้ตีทึบจนถึงเพดาน ครับ
ก็คือเขาจะเหลือไว้ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ เหลือไอ้ช่องช่องกำแพง ไว้ เพื่อที่มาเชื่อมไอ้กับไอ้ห้องที่เรานอนอยู่เนี่ย เออ ใช่ใช่ค่ะ
พอเข้าไปก็คือจะเป็นเตียงใหญ่หกฟุตอยู่กลางห้อง
ทีวีก็เป็นชุดทีวีรุ่นโบราณรุ่นใหญ่ใช่ค่ะ
แล้วก็ตู้เสื้อผ้าก็เป็นไม้ เก่าๆเลย แต่ว่าคือจริงๆอะด้วยความที่หนูทำงานแบบเนี้ยอืม
หนูเจอห้องแบบนี้มาเยอะแล้วด้วยหนูเป็นคนขี้งกด้วยหนูก็จะนอนห้องที่มันถูก
เพื่อที่มันได้ save cost เราไม่เข้าเนื้อเรา แต่ความรู้สึกที่ มันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูอยู่ไม่ได้ ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของสภาพห้องว่ามันใหม่หรือเก่าแต่มันเป็นความรู้สึกอึดอัดค่ะพี่แจ๊ค
เข้าไปตอนแรกมันรู้สึกมันแน่นหน้าอก มันหายใจไม่ออกเลย มันรู้สึกมันรู้สึกแบบ หนูบอกกับตัวเองว่าหนูอยู่ที่นี่ไม่ได้ อืม
แต่ว่าหนูไม่มีที่ไป ใช่ค่ะแล้ว ตอนนั้นอะเริ่มเย็นแล้วค่ะพี่แจ๊คก็จะไปไหนอะ เออ
พอหนูเข้าห้องไปสักพักนึงเริ่มรู้สึกอึดอัดเพราะปกติเนี่ยหนูเป็นคนที่เวลาเราทำงานเสร็จเราจะซื้อของซื้อข้าวซื้ออะไรเนี่ยเข้าโรงแรมเลย
เพราะว่าเราทำงานมาทั้งวันเราจะเหนื่อยมากค่ะเราจะ ไม่ใจไม่อยากออกไปไหนแล้วอะไรเงี้ย
แต่ว่าตอนแรกหนูกะว่าเอ้ยหนูเข้าห้องแล้วหนูก็จะทำนั่งทำงานแล้วก็จะไม่ออกไปไหนละ แต่พอเข้าไปปุ๊บมันอึดอัดมันอยู่ไม่ได้ ครับ
คือตอนนั้นเริ่มโทรหาเพื่อนแล้วค่ะ เริ่มแบบต้องต้องคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วค่ะว่ามันเริ่มกลัวเหมือนกัน อืม
ก็เลยบอกเพื่อนว่าเฮ้ย เดี๋ยวไปเซเว่นดีกว่า คือ อย่างน้อยเนี่ย อาจจะต้องมีคนอยู่แหละ อืม
ไม่งั้นเซลล์ที่วิ่งจังหวัดเนี้ยมันจะไปอยู่ที่ไหนกัน คือยังไงก็ต้องมีคนบ้างแหละ เขาอาจจะไปทำงานมั้งยังไม่กลับเข้าห้องอะไรเงี้ยค่ะ
พวกเซลล์จะชอบแบบทำงานกันเย็นๆแล้วค่อยกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
นั้นยังคิดในแง่ดีว่าเดี๋ยวดึกค่ำต้องมีคนอื่น
ใช่ค่ะแล้วพวกเซลล์เนี่ยยิ่งถ้าพวกกลุ่มผู้ชงผู้ชายเนี่ยกินบงกินเบียร์กันเสียงดังเอ้ยไม่ไม่ไม่กลัวหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้ขอเอาตัวเองออกจากตรงนี้ก่อน หนูก็เลยขับรถออกไป
พอออกไปเนี่ยด้วยความที่หนูเข้ามาจากถนนใหญ่นะห้ากิโลแล้วนะคะพี่แจ๊ค
หนูก็คิดว่าเดี๋ยวหนูขับต่อไปมันต้องไปทะลุถนนอีกเส้นหนึ่ง อืม
ซึ่งมันน่าจะเป็นตัวเมือง หนูก็เลยโอเคตอนแรกหนูเลี้ยวขวามา อืม
เท่ากับว่าถ้าหนูจะออกไปอีกทางหนึ่งหนูก็ต้องเลี้ยวขวาตรงต่อไป
ถ้าเอาจากทางเข้ามานะคะ อ่าพอหนูเลี้ยวขวาตรงต่อไปเนี่ย
พอหนูเริ่มขับไปสักพักสักพักหนูก็เริ่มว่ามันไม่ใช่แหละ
มัน ไม่น่าจะมีถนนใหญ่แล้วค่ะ มันเป็นทางที่มันแคบลงแคบลง อืมอืม
มันเริ่มเป็นเลนเดียว แล้วมันเริ่มมืด อืม
ณตอนนั้นน่ะมันประมาณห้าโมงกว่าแล้วค่ะ ครับ
หนูก็เลยตอนแรกพอขับเข้าไปปุ๊บสิ่งที่หนูเจอ
ที่ทำให้หนูแบบหนูไม่ไปต่อแล้ว
คือหนูเจอสุสานรถเก่า ในป่า
หนูก็ search ไปว่าเซเว่นที่ใกล้ที่สุด
โอเคมันก็ขึ้นมาว่าเอ้ยอยู่แค่ไม่กี่กิโลเอง
แต่มันจะมีทางลัดแยกเข้าไปอีก
แม่งประมาณก่อนแต่อย่าไปไว้ใจมันเยอะ
ใช่แต่คือตอนนั้นหนูไว้ใจมันด้วยเพราะว่าเหมือนหนูพึ่งมันทุกวัน
หนูคิดว่าเออมันคงไม่ทรยศหนูหรอกอะไรประมาณเนี้ย
ก็ขับไปพอขับเข้าซอยไอ้เราก็คิดว่ามันจะต้องไปตัดออกถนนสักเส้น
ก็ยังมีความคิดว่ามันจะต้องมีถนนใหญ่รอบๆนี้แหละ

ไม่มีค่ะเป็นสวนปาล์มแล้วมืดแล้วค่ะ
คือตอนนั้นร้องไห้โทรหาเพื่อนร้องไห้บอกว่า
แบบคุยคุยกับกูก่อนคุยกับกูก่อนไม่ไหวแล้วคือ คุยจนกว่ากูจะถึงโรงแรม อืม
ก็คุยกับเพื่อนแล้วก็ออกมาจนกลับมาถึงโรงแรม
ตอนนั้นประมาณทุ่มแล้วค่ะ ทุ่มหนึ่ง ไม่มีรถเจ็ดห้อง ครับ
แต่หนูใจชื้นอย่างหนึ่ง ห้องหมายเลขสี่มีรถกระบะจอดอยู่คันหนึ่งเก่า

ใช่ค่ะ ก็คือไม่มี ใครเลยมีหนูคัน เดียวที่ เข้าไปเช็คอินแต่พอกลับมาหนูใจชื้นอย่างหนึ่งว่าห้องหมายเลขสี่ มีรถกระบะเก่าๆจอดอยู่คันนึงเฮ้ยมีเพื่อนแล้ว อย่างน้อยมัน อืม อืม อืม อืม เออ
ต้องมีคนมาเคยมาพักที่นี่ อาจจะคนที่ที่ไม่มีคนพักอาจจะว่าเขาไม่รู้หรือเปล่ามันอยู่ลึกขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะก็คิดไปแง่ดีต่างๆนานา โอเคจนเข้าห้องไป หนูก็นั่งทำงาน ครับ อืม

คือมันเป็นห้องแอร์นะคะ

หมายว่าพัดลมใช้ไม่ได้

ค่ะหนูก็เข้าใจอย่างนั้นว่าโอเค
สมัยก่อนมันอาจจะเป็นเป็นห้องพัดลม
แล้วก็ตอนหลังอาติดแอร์อะไรอย่างนี้

ใช่แต่ แต่ว่าที่ เปิดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วนะคะ เออ อืม
ก็คือโอเคหนูก็นั่งทำงานอยู่บนเตียงนั่นแหละค่ะ
คืองานของหนูเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมาก
คือกลับมาเนี่ยเราต้องต้องทำในเรื่องของเอกสารเรื่องอะไรเงี้ย
เราก็นั่งทำงานตื้อไป

เสียงเหมือนมีคนล้างมือ

แต่ เดินออกไปดู

ก็ยังยังมีความลุ้นว่าโรงแรมมันจะเต็มโรงแรมมันจะเต็ม อ่า

จนมานั่งทำงานไปทำงานไป

ความรู้สึกมันอึดอัดพี่แจ๊คในห้องนั้นมันอึดอัด
แล้วมันรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียวอะค่ะ

ก๊อกมันอาจจะน้ำไหลเองหรืออะไรอย่างนี้
ก็นั่งทำงานไปจนประมาณเริ่มดึกแล้วเหมือนกันค่ะ
ทีนี้เป็นเสียงชักโครก กด

คือสมมติเวลาเราถ่ายเบาเนี่ยกดชักโครกแล้วกดทีนึง
แต่ถ้าเราถ่ายหนักชักโครกไปกดกดค้างนานๆ

ซึ่ง ตอนนั้นหนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว มัน
มันไม่น่าจะไหลเองได้ขนาดนี้
ถามว่ากลัวไหมตอนนั้นกลัวแล้วค่ะพี่แจ๊คครับ
ก็เลยไม่ทำแล้วงาน ปิดคอมอะไรเสร็จนอน
คือหนูอะจะเวลาถ้านอนต้องนอนคนเดียวอย่างนี้ค่ะ
หนูก็พยายามจะเอาของหรืออะไรอย่างนี้มาวางไว้ข้างตัว
ให้มันรู้สึกว่าเหมือนเราชิดกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
หนูก็นอนตรงกลางคือตรงกลางเตียงเลยแล้วหนูก็คุมโป่ง
รอบแรกหนูหลับค่ะคือหลับไปเลยด้วยความเหนื่อยหลับ
หนูมารู้สึกตัวอีกทีมันเหมือนคนจะหล่นจากเตียง

ใช่ค่ะมันวูบมันวูบพี่แจ๊คมันวูบฝั่งซ้าย
มันวูบเหมือนเหมือนเราจะหล่นจะหล่นแล้วเราก็เลยตื่นขึ้นมาพอลุกขึ้นมา

อยู่หนูยังนอนตัวตรงเหมือนเดิม เออ
หนูก็ไม่เข้าใจตอนนั้นหนูไม่เข้าใจค่ะ เออ
คือหนูก็กระเทิบขึ้นมา มานอนตรงกลางเหมือนเดิมมานอนกลางเตียงเหมือนเดิม
หมายถึงว่าไอ้ตอนที่เราตื่นขึ้นมาจากตอนแรกที่เรานอนกลางเตียง เราหมิ่น

อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนะฝั่งเนี้ยมันจะมีแค่พวกเสื้อผ้า พวกอะไรอย่างเงี้ย ค่ะเออเออ
พวกของเบาๆแต่พวกกระเป๋าอันนั้นอะคือ หนูจะกลัวหลังห้องหนูระแวงหลังห้องหนูอืม
ก็เลยจะเอาวางขวางทางนี้ไว้

ตอนแรกหนูคิดแบบนั้นแต่ถ้านอนดิ้นหนูตื่นมามันน่าจะต้องอยู่ท่าอื่นไม่ใช่ท่านอนตรงๆเหมือนเดิม
เราก็หนูก็คิดแบบนั้นแหละค่ะก็งงงตัวเองนิดนึงแต่ง่วงด้วยความง่วงแล้ว กลัวด้วยง่วง อืม
กระเถิบมานอนตรงกลางเหมือนเดิมคุมโปง
รอบที่สองคนเรามันตื่นมาแล้วรอบนึงค่ะพี่แจ๊ค
รอบที่สองเนี่ยถามว่าหลับไหมมันมันเคิ้มเคิ้มแล้วค่ะมันกึ่งหลับกึ่งตื่น
มันรู้สึกอีก มันวูบทางฝั่งซ้าย วูบจะหล่นจะหล่น
ทีนี้หนูลุกขึ้นมานั่งนานมากเลยนะคะ
ลุกขึ้นมาเฮ้ย คือไม่ไม่น่านอนดิ้นอะเพราะว่าโอเครอบแรกเราอาจจะนอนหลับ สนิท เออเอ
เราไม่รู้หรอกว่าเราดิ้นไม่ดิ้นแต่รอบสองเนี่ยมันมันเคิมเคิมมันมันยังไม่ได้หลับสนิทเต็มร้อย
หนูก็อะช่างมันไม่เป็นไรกระเถิบมาตรงกลางเหมือนเดิม นอนคุมโปง
แต่รอบนี้หนูไม่หลับหนูหลับตาเฉย ครับ
ตอนแรกอะหนูได้ยินเสียงมันเหมือนด้วยความที่ห้องหนูมันเป็นห้องสุดท้ายแล้วรอบๆมันเป็นสวน
ได้ยินเสียงใบไม้กรอบแกรบกรอบแกรบเหมือนคนเดินอยู่รอบๆหนูก็นอนฟัง
นอนฟังอยู่ประมาณสักสักสิบนาทีได้พี่แจ๊ค พอ ทุกอย่างมันเงียบ
หนูรู้สึกโปร่งขึ้น รู้สึกว่าเฮ้ยมันคงไม่มีอะไรแล้วอืม
ถ้าเอาจริงอะหนูพกพระไปถุงใหญ่มากนะคะพี่แจ๊คหัวนอน
ก็พอเสียงทุกอย่างมันเงียบแล้วเรารู้สึกเราโปร่งขึ้น
หนูก็ค่อยค่อยดึงผ้าห่มแล้วก็ค่อยค่อยลืมตาก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้ว อืม
แต่พอหนูลืมตาค่ะ คือหนูไม่ได้ปิดไฟทั้งหมด
พี่แจ๊คจำได้ไหมคะคือห้องน้ำมันจะเป็นมันไม่ได้ปิดกับติดกับกำแพงเลยมัน จะมีช่อง อ่า มันจะมีช่อ
คือหนูอะเปิดไฟในห้องน้ำซึ่งแสงมันก็จะสาดออกมาบางอยู่แล้ว
พอหนูลืมตาเนี่ย สิ่งที่หนูเห็น หนูเห็นผู้หญิง นั่งอยู่บนพัดลมเพดาน
เฮ้ยพัดลมเพดานไอ้ใบใหญ่อะเหรอ
ใช่ค่ะเขานั่งเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันมันแป๊บเดียว มันแค่แป๊บเดียวแต่ความรู้สึกหนูอะเหมือนหนูติดอยู่ตรงนั้นเป็นนาทีนาที เฮ้ย อะ
หนูไม่เห็นนะคะว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงเขาเป็นสีดำแต่ตาเขาเป็นสีขาว อ๋อ

ผู้หญิงใช่ค่ะ แล้วก็ชะโงกลงมา มันมากไปกว่านั้นพี่แจ๊ค คือตอนนั้นอะหนูเหมือนเหมือนคนหายใจไม่ออก มันเหมือนคนกำลังจะตายมันทำอะไรไม่ได้เราเราหูอื้อเราทำอะไรไม่ได้ค่ะ แต่มันมากไปกว่านั้นคือ ผู้หญิงคนนั้นกระโดดลงมาพี่แจ๊ค

ใช่ค่ะตรง ตรงตรงตรงลงมาอย่างนี้เลย คือตอนนั้นอะหนูเด้งตัวคือหนูดีดตัวเองลุกออกมา หนูวิ่งขึ้นรถ แล้ว หนูจำทุกอย่างไม่ได้พี่แจ๊คเออโอ้ย อืม

ใช่ค่ะหนูมารู้สึกตัวอีกทีคือหนูอยู่ริมถนนใหญ่

หนูอยู่ในชุดนอนอยู่ริมถนนใหญ่ นั่นแหละค่ะที่หนูมามีสติ แล้วหนูก็นอนข้างถนนนั่นแหละค่ะถึงเช้า เออ
พอเช้าหนูกลับไปที่โรงแรมนั้น

แต่หนูไม่ขับรถเข้าไปอะค่ะคือ หนูขับไปแค่ข้างหน้าแล้วหนูก็ตะโกนเรียกเขา ทีเนี้ย เป็นลูกของคุณยายคือ คือเป็นอ่าเป็นเป็นรุ่นป้านะคะป้า อืมอ่า อืม
ป้าเขาก็ถามว่าน้องแนนใช่ไหม ที่มาพัก พอดีเนี่ย เมื่อเมื่อเมื่อวานอะพี่ขอโทษนะพี่ไม่อยู่ แล้ว คือเขาคุณยายอยู่ที่นี่คนเดียว คือคุณยายแกหลงแล้ว อืม อืม เออ เออ

เขาบอกว่ามีพี่ที่เป็นเซลล์อะเขาโทรมาจองให้จริงๆ แต่เขาจัดห้องหมายเลขห้าไว้ให้หนู คือแล้วห้องหมายเลขสี่ที่มีรถกระบะจอดอยู่ค่ะพี่แจ๊ค ไม่ใช่รถลูกค้าคือรถของเจ้าของ อืม เออ

ใช่เพราะเขา เห็นว่า คือเหมือนพี่ที่ติดต่อมาให้ หนูอะเหมือนเขาเป็นญาติกัน เขาก็เลยสงสารว่าหนูอะไม่รู้จะไปนอนที่ไหนเขาก็ เลยให้เปิดห้องหมายเลขห้า ง อืมอืม อ่า

แล้วตัวพี่คนนี้ตัวป้าคนนี้ค่ะเขาก็เลยนอนที่ห้องหมายเลขสี่เพื่อจะได้นอนเป็นเพื่อนหนู อ๋อ

แต่หนูเข้ามาจังหวะที่เขาไม่อยู่แล้วคุณยายไม่รู้

เหมือนคุณยายแกเป็นอัลไซเมอร์แล้วแกยังหลงติดกับภาพเดิมว่า อะถ้าห้องไหนว่างก็เข้าไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ

คือตอนนั้นหนูก็ไม่ได้โวยวายหรืออะไรเขาหนูไม่ได้คิดอะไรเลยหนูแค่อยากได้ของหนูคืนในห้องทั้งหมด
คือหนูก็บอกเขาว่า ช่วยไปเอาของให้หนูได้ไหมเพราะว่าตอนตอนแรกอะค่ะที่พี่เขาจองไว้ให้หนูเขาจองไว้สองคืน อืม
แต่หนูหนูก็เลยบอกว่า คือถนอมน้ำใจที่สุดอะนะคะพี่แจ๊ค
หนูบอกว่าพอดีหนูหนูติดงานด่วนมากเลยแล้วแล้วหนูไม่ได้อยู่จังหวัดนี้แล้วเดี๋ยวหนูจะต้องไปแล้ววันนี้
หนูขอของหนูได้ไหมพี่เอาให้หนูหน่อยได้ไหมพี่พี่จะคิดเงินหนูก็ได้อะไร
คือเอาของแต่หนูว่าเขารู้

เขาถามหนูว่า น้องน้องเจออะไรหรือเปล่าคะ น้องน้องอยู่ไม่ได้หรออะไร อย่างเงี้ยค่ะอืม อืม
คือณตอนนั้นหนู หนูไม่ได้สนใจอะไรแล้วพี่แจ๊ค
เอาจริงๆนะหนูไม่อยากรู้ด้วยอะมันคืออะไรอะ อ่า
คือเอาจริงๆนะถ้าคนที่เจอเหตุการณ์ที่หนูเจออยู่
ณเวลานั้นหนูอยากไปจากที่นั่นให้เร็วที่สุด
แล้วหนูไม่ได้อยากรู้ด้วย ว่ามันเป็นยังไง

หนูแค่อยากได้ของ พอหนูได้ของมาเสร็จปุ๊บ
หนูก็วิ่งทำงานให้จบปกติจังหวัดนั้นหนูต้องทำสองวัน
แต่วันนั้นหนูรีบทำให้จบหนูทำภายในครึ่งวัน
แล้วหนูก็ข้ามไป อีกจังหวัดหนึ่ง
ใช่ค่ะก็ไปเลยไปจากจังหวัดนั้น
แต่ว่า มันมาพีคตรงที่คือเรื่องของหนูเนี่ยหนูว่าหนูหนักแล้ว
คือตอนนั้นหนูหนูเบลอไปเลยนะคะพี่แจ๊ค
ทั้งวันหนูรู้สึกว่าหนูหูอื้อเหมือนหนูคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยมัน
มันติดตาในช่วงนั้นมากๆแล้วพอหนูออกมาจากจังหวัดนั้นได้สักพัก
จนจะตีตีทริปกลับกรุงเทพแล้ว ก็ได้คุยกับเพื่อนเนี่ยแหละค่ะ ครับ
คุยกับเพื่อนเพื่อนก็เลยบอกเฮ้ย มันคุ้นมากเลย เฮ้ย
เดี๋ยวมันเอาเบอร์รุ่นพี่มันที่เคยวิ่งใต้คือเซลล์พี่คนเนี้ย
แกเป็นเซลล์ที่ค่อนข้างอายุเยอะและเหมือนแกเป็นเซลล์เก่าๆในสมัยก่อน
รุ่นกระเป๋าเจบอลรุ่นอะไรสมัยก่อนนะคะ
ก็คือได้ได้มีโอกาสมาคุยกัน พอคุยกันเนี่ย
หนูก็เล่าให้เขาฟังคือเพื่อนก็เกินเกินไปแล้วค่ะ
พอเล่าให้เขาฟังเขาบอกว่าเฮ้ย มันยังเปิดอยู่อีกเหรอ
คือเขาบอกว่าเฮ้ยโรงแรมนี้มันปิดไปแล้วนะ เออ
คือมันจริงๆมันมันเป็นโรงแรมร้างแล้ว แล้วเอ็งเข้าไปอยู่ได้ยังไง ครับเออ
หนูก็บอกว่าหนูไม่รู้คือมันมีคนติดต่อมาให้หนูแล้วหนูก็ไปไหนไม่ได้
หนูไม่รู้จะไปนอนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เขาก็เลยเล่าว่า กูอะเคยไปนอนมาก่อน เออ
เขาบอกว่าสมัยนั้นอะตรงนั้นอะเป็นสวนปาล์มเป็นอะไรก็จริงแต่ว่าคึกคักค่ะ
เขาบอกอ่าเส้นถนนใหญ่เส้นนั้นสมัยก่อนอะ จะมีพวกคาราโอเกะพวก
พี่แจ๊คนึกถึงคาราโอเกะต่างจังหวัดออกไหมคะริมทา ง อ่า
คือแกเล่าให้หนูฟังว่า สมัยนั้นอะแกก็ไปนอนมันเป็นม่านรูด
แกบอกมันเป็นม่านรูดคือมันมันแบ่งเป็นสอง part ก็คือเป็น part ของฝั่งรีสอร์ทเช่าเป็น หลัง กับม่านรูดเป็นห้อง อืมอืม
แกไปพักคือด้วยภาษาผู้ชายอะพี่แจ๊คเวลาไป ไปต่างจังหวัดแบบเนี้ย
แล้วก็ไปเที่ยวไปอะไรพาสาวมาห้องกลับมานอนห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แกก็บอกว่ากำลังจูจีจูจีกับแฟนอยู่เลย
แกก็บอกว่าไอ้พัดลมเพดานตัวนั้นอะมันจะ มีสติกเกอร์รูปดอกกุหลาบอะติดอยู่ใช่ไหม อืม
หนูบอกใช่พี่ ห้องเดียวกันที่โรงแรมเดียวกันห้องเดียวกันเบอร์เจ็ด เฮ้ย เออครับ
คือพี่เขาบอกว่าในจังหวะที่แกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่กับสาวๆอะไรเงี้ยค่ะ
แกแงนหน้าขึ้นไปคือแกเจอเป็นผู้หญิงผมยาวลงมา แล้วก็นั่งมองหน้าแก

ใช่ค่ะ ชะโงกมาจากพัดลมมองหน้าแก อุ้ย
ทีเนี้ยพอเราไม่ได้อยู่ณสถานการณ์จุดนั้นแล้วเราก็เลยแกต้องรู้
เพราะแกแกวิ่งใต้มานานมากค่ะเป็น สิบปี แกแกต้องรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อืมอืม
แกก็บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยแหละมันเป็นคาราโอเกะเป็นจุดพักรถของพวกรถบรรทุกรถสิบล้อ
ก็เอาผู้หญิงไปเที่ยวผู้หญิงไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เป็นม่านรูดที่นี่จะเป็นที่ฮอตฮิตของของแถวนั้นเลย สมัยครับ
แกก็บอกว่าน่าจะเกิดผิดใจกันเราก็มีเหตุอะไรกัน
พี่เขาก็สงสัยว่าทำไมเจ้าของเขายังให้ให้เองเข้าไปอยู่วะห้องนั้นอะ
คือเขารู้เขาบอกว่าเจ้าของเนี่ยรู้ดีเลย

ปกติคือณตอนที่เขามาเป็นเซลล์แล้วเขาเข้ามาพักเนี่ย

ห้องสุดท้ายเขาจะทำเป็นเก็บของ
หรืออะไรเป็นห้องเสียไปอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ ครับ

พวกนั้นเขาจะรู้กันเขาบอกห้องอื่นนอนได้ปกติเลย

แต่เขาก็เลยสงสัยหนูก็เลยบอกอ๋อ

ไม่ใช่ป้าเขาแต่ เป็นคุณยาย อ่า

แล้วแกหลงหลงลืมแกคงติดจำภาพเก่าๆอะ
ที่เนี่ยมันเคยเปิดบริการนะคะพี่แจ๊ค ครับ

คือห้องริมสุดอะเลี้ยวเข้าไปเลยลูก
นอนห้องนี้นะลูกอะไรอย่างนี้ค่ะ

อย่างน้อยเนี่ยคุณยายก็เป็นคน

โกรธกระดูกนั้นน่ะอย่านะ

แจ็ค มีคนลุก เออ

คือพอทุกอย่างมันประดีประดังมาขนาดนั้น

เพราะตอนที่หนูเจอยายมันยังสว่างอยู่เลย

ที่คุณป้าเขายังบอกว่าโอเคแม่เขาหลงแล้ว
โอเคเป็นคุณยายจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเพราะว่าตอนหนูขนของขึ้นรถเนี่ยโยนโย

ครับเออยิ้มหวานน่า รัก
ครับผมคุณยายแต่คุณ ยายไม่รู้อะไรเลยใช่ ค่ะ
พอหลังจากเหตุการณ์นั้นหนูกลับขึ้นกรุงเทพมา
หนูก็เลยออกจากงานที่นั่นเลยค่ะ

ใช่ค่ะก็คือมันไม่มีเส้นอื่นให้หนูวิ่งแล้ว

เพราะว่าเหตุการณ์มันเพิ่งผ่านมานี่เอง
แล้วทุกวันนี้หนูก็เลยวิ่งแค่ในกรุงเทพแล้วค่ะพี่แจ๊ค

พอเขารู้ว่าหนูวิ่งเส้นนี้มาก่อนอะ
เขาบอกอุ้ยพอดีเลยเขาขาดเซลล์

วิ่งเส้นเดียวรูทเดียวกับที่หนูเคยวิ่งมาเลย

หนูหนูอยากวิ่งใกล้ๆบ้านค่ะอะไรอย่างเงี้ย

ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีโอกาสพบเจอกับสิ่งเหล่านี้

เพราะแน่นอนว่าตัวเลือกมันน้อย

ด้วยงบประมาณที่จำกัด

เราจะไม่สามารถที่จะไปพักโรงแรมระดับห้าดาวได้

มันก็โดนเจียดจากเงินค่าคอมมิชชั่นของเรา

ก็เลยต้องมีคำจำกัดความคำนี้ครับ

โรงแรมเซลล์คือเซลล์จะรู้กันเลยว่า
จะเป็นโรงแรมลักษณะสามดาว

ใช่เอาจริงๆคือแค่นอน

แค่นอนแล้วเช้าเราก็ต้องออกเดินทางอีกแล้ว
ก็เลยถามว่าจริงๆหนูเจอค่อนข้างเยอะมากค่ะ
ที่ใต้เนี่ยเอาแค่ช่วงที่หนูวิ่งใต้หนูเจอเยอะมาก

มีคนมาตะโกนใส่หู
หรือว่าเป็นเสียงเป็นอะไรเนี่ย

แต่ว่าที่หนักที่สุด
ก็จะเป็นช่วงโควิดเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้
แล้วช่วงนั้นเหมือนจิตหนูเสียจริงๆค่ะพี่แจ๊ค

มัน เหมือนอะไรนิดนึงคือตกใจแล้ว

แต่ว่าหนูถือว่าหนูโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่

เหมือนหูมันอื้อมันวิ่งไปแล้วหนูมารู้สึกตัวอีกทีนึง

ใช่ค่ะ ถ้าวันนั้นมันเกิดอะไรกับเราขึ้นมา
หรือว่า ดวงเรามันตกไว้มากกว่านี้อะ อืม
ว่าหนูก็คงแย่เหมือนกันนะคะ

โรงแรมเซลล์บางที่บางจังหวัดนะ
เขาบอกว่าเกิดมาพร้อมกับจังหวัด
ใช่ค่ะจะเป็นโรงแรมประจำจังหวัด
เป็นโรงแรมแบบว่าเป็นโรงแรมไม้
อยู่ในตัวเมืองมีเป็นโรงแรมไม้สองชั้น

ใช่ ใช่ค่ะมีค่ะมี คอย รับแขกอยู่

เออทุกวันนี้โรงแรมเหล่านี้ก็ยังอยู่ ยัง

ก็ยังเป็นอาชีพที่หลายคนยังต้องยังต้องทำงานอยู่

เดินทางคนเดียวกินคนเดียว อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ

แล้วหนูเจอเป็นคนที่มันเจอค่อนข้างบ่อย
จะสังเกตว่าเนี่ยพอเหตุการณ์เนี้ย

หนูคิดว่าชีวิตหนูคงไม่มีอะไรซวยไปมากกว่าตอนนั้นแล้ว

ตอนนั้นหนูเป็นเด็กหนูไม่มีเงิน
หนูต้องไปอยู่หอเจอผีหนูก็ย้ายออกไม่ได้เพราะหนูไม่มีเงินย้าย
หนูก็คิดว่าหนูคงไม่ซวยไม่มีตัวเลือกขนาดนี้แล้ว
แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์นั้นมันเหมือนมันกลับมาค่ะพี่

ใช่ค่ะคือหนูจะชอบเจอเหตุการณ์ประมาณนี้
คือเหนื่อยเหนื่อยเพลียเพลีย จิตตกตกไปไหนไม่ได้เนี่ยค่ะ ครับ

แต่ถามว่าในชีวิตประจำวันในการที่หนูออกไปทำงานเนี่ย
ไปนอนโรงแรมนู้นโรงแรมนี้ก็ก็มีมีเจอบ้างอะไรบ้าง
แต่เขาจะไม่ได้มากวนขนาดนี้ค่ะ
บางบางที่คือโอเคอย่างเซลล์เนี่ยจะรู้กัน ครับ

ถ้าที่ไหนที่มันรู้สึกแย่จริงๆ

หรืออะไรเงี้ยมาขอที่อะไรที่อะไร ครับ
เหมือนเราก็อธิษฐานไปเลยว่า
หนูมาทำงานนะหนูขอ พักหน่อย อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็จะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ อืม

ที่ผมเคยฟังเรื่องคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะ

ที่มันไม่ควรที่อยู่ในห้อง หิ้ง

มีพระมีผ้ายันอยู่ใต้เตียง
มีการเขียนยันไว้อยู่ใต้เตียง
มีการเขียนยันไว้ที่เฉพาะหน้าประตูห้อง

แต่นี่คือเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะครับ

แค่โควิดยังยังแย่แล้วนะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้สถานีผีดุของเราเวลาหมด
หมดเวลาครับไปพร้อมกับความตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ระทึกขวัญกับเรื่องราวของเซลล์สาวที่เดินทางคนเดียวครับ
ครั้งหน้าสถานีผีดุของเราจะมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญเรื่องอะไรนั้น
เล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกัน
ติดตามรับชมได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงกลับมาเจอมาเจอกันใหม่ครับ
วันนี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกครับ
เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ขอบคุณคุณแนนนะฮะ

แล้วก็ลาคุณผู้ชมไปเลยครับสวัสดีครับ